ถ้าเป็นพี่นะในมุมครอบครัวก็บอกว่าที่รักไม่ต้องเครียดพักผ่อนพักผ่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวคำสั่งมันจะเป็นยังไง
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นถ้ามาก็ต้องมาแอมบูแลนซ์ก็ต้องมา ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร
ถ้าท่านเมตตาก็โชคดี คำร้องนี่ไม่ใช่ร้องเฉยๆนะครับ តែក៏កណោក៏មក
ไม่ใช่อยู่เฉยๆบอกผมป่วยนะไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นประมาณนี้ลึกซึ้งนะครับ
ท่านอายการไม่ได้แบบอยู่เฉยๆลาหรือมันไม่ง่ายนะมันต้องมีแพทย์จริงๆ
รูปลงอยู่โรงพยาบาล ค่าเลือดผลทีซีสแกนมีหมดนะครับ
มันอย่างนี้พี่ว่ามันอะคิดเอาเองแล้วกันมันก็ไม่ได้สร้างได้หรอก
คืออย่างนี้นะครับคือเราโชคดีที่พี่ก็ยังมี พระที่พี่อะไรอย่างเงี้ยได้ปล่อยใช่ไหมครับ
ขายของบางอย่างเช่น มอเตอร์ไซค์พี่สิ่งที่พี่รักอะก็ขาย
แล้วก็ใบเตยก็ให้น้องลุ๊กช่วยขายกระเป๋าอะไรอย่างนี้ครับ
คือขายที่ของที่มีอยู่แล้วก็ ซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยก็ยังพออยู่ได้
แต่ว่าอย่าลืมว่า ตอนไม่มีเรื่องเนี่ยเราซื้อเราซื้อบ้านเราซื้อรถ
เรามอง process ไว้ค่อนข้างที่จะกว้าง เดือนหนึ่งแบบก็เยอะมาก
ตอนนี้มันก็แทบจะแบบไม่ได้แล้ว รถคุณแม่หรือรถพี่ก็เอาไปเข้ารอบสองรอบอย่างเงี้ย
บางคันก็ต้องปล่อยไปครับความจริงไม่ได้อยากพูดหรอกเพราะทุกคนก็ลำบาก
ทีมทีมทนาย ที่เอาคำถามแรกก่อนที่บอกว่า เตรียมจะหลบหนีนี่จริงไหมครับ ครับ โอ้ไม่จริง
ไม่มีเตรียมจะหลบหนีคงไม่มาที่เนี่ยนะครับ
ต้องบอกก่อนว่า เมื่อคืนนี้นะครับตั้งแต่กลับไปที่น้องๆมาสัมภาษณ์นะครับ
ก็ก็เห็นกันแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นพอดีใบเตยเนี่ยไม่สบายแล้วก็เครียด
เครียดมากๆเพราะว่าดูจาก ไม่กินข้าวเครียดมาหลายวันแล้วเพราะเรารู้ว่า
เขากลัวว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถคิดไปได้ต่างนานานะครับ
ก็เครียดแล้วก็ความดันขึ้นสูงตอนนี้ รอผลฉีดเลือดเมื่อวาน
ฉีดสีฉีดสีเข้าไปนะครับก็พบคล้ายๆเนื้อที่มันงอกมาเป็นติ่ง
อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ารออยู่ว่า จะต้องผ่าหรือเปล่าก็เพราะวันนี้
พี่ก็ทำเรื่องนะครับจนจนถึงตอนเช้าเลยส่งทนายมาก่อน มันก็เลยดูว่า
เอ่ออย่างงู้นอย่างนี้ไปต่างๆนานาแต่พี่มาอยู่แล้วแต่พี่รอคำสั่ง
ถ้าสมมุติถ้าจะสั่งจริงพี่ก็ต้องมา พี่มาอยู่แล้วแต่ว่าต้องเอาใบเตยมาด้วย
เพราะไม่งั้นผ่าไปตอนนี้มันมาไม่ได้เดี๋ยวก็ข่าวก็ไปต่างนานาอีก
ถ้ายังจำได้ก็คือสองปีที่แล้วเนี่ยที่พี่ให้ปากคำในฐานะพยานที่ ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับ
ใบเตยก็เข้าโรงพยาบาล คือเขาเครียดจริงๆครับเขาเครียดจริงๆอ่า
เรามีหลักฐานยืนยันหมดทุกอย่างอยากให้คิดอย่างนี้ประมาณนี้วันนี้พูดประมาณนี้
ไม่ได้คิดหนีไปไหนไม่งั้นไม่มาครับหนีไม่ได้ครับ เรื่องใหญ่ครับ
เราไม่รู้จริงๆนะครับมาตรฐานไหนหรือยังไง
คือต้องเตรียมไว้ไว้หมดนะครับซึ่งยัง มันหายาก
ถ้าเราดูจากคนที่ผ่านมามันสูง
ไม่ต้องสิบหรอกห้าล้านก็สูงแล้ว
หรือ สี่ ล้าน สอง ล้านสูงหมด
เอาอย่างนี้ดีกว่าพูดพูดว่ามันมันสูงหมด
ณเวลานี้ช่วงนี้กับการที่ไม่มีงานมาเก้าเดือน

เมื่อกี้ก็ฟังแล้วว่าใครลาเลื่อนบ้าง

แต่วันนี้พี่เข้าใจว่าสังคมจับที่เราสองคนเท่านั้น
คือในข้อเท็จจริงตอนนี้ครับมันมีผู้ต้องหาบางท่านนะครับที่ขอเลื่อนกับพร้อมกับน้องน้องเตย
ทีนี้บางท่านอาจจะคิดไปว่าเอ๊ะทำไมเมื่อเมื่อวานน้องเตยแถลงข่าว
แล้วมาวันนี้ไม่มา มันเป็นเหตุกระทันหันจริงๆอะครับ
เพราะว่าอย่างเมื่อเช้านี้เขาก็โดนว่าเยอะ
มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำอะไรงั้นได้ง่ายนะครับ
คือเขาเครียดนะผมอยากให้บางคนเนี่ยที่แบบอคติ
หรือว่าลงข้อความต่างเนี่ยแบบ
ทำให้เกิดกระแสอะไรที่มันผิดๆเขาเป็นผู้หญิงมีลูกไม่สบาย
อันนี้อันนี้พูดเฉยนะมันมันเป็นเรื่องจริงเราเราไม่ได้โกหก
วันนี้ก็นั่งมอเตอร์ไซค์มานั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยเพราะว่าเราให้ทนายมาก่อน
นะครับก็คือจริงๆห้าทุ่ม
เก้าพฤษภาคมหากอัยการมีการคำสั่งสั่งฟ้องเนี่ย เตรียมใจไว้ไงบ้าง ครับ
คือ เอาจริงนะเก้าเดือนเนี้ยไม่ได้มีความสุขเลย
มันทุก step เลยอะที่เครียดอะ

มีแม่มีพ่อที่อายุเยอะ

แต่วันนี้เรามีครอบครัว
มันห่วงไปหมด เวทมนต์ก็กำลังเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ย

แล้วเงินที่จะมา ดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่บ้าน
พ่อแม่ใบเตยมันก็มันก็แย่ลงไปเรื่อยๆกับเก้าเดือนเนี่ย คือมันเครียดทุกเรื่องนะเครียด เครียดเรื่องนั้นด้วย

หลายเรื่อง มันต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า